ยังอยู่กันเกี่ยวกับเรื่องสัตว์ค่ะคราวนี้เป็นเรื่องนกพิราบ
วิธีการที่จะไม่ให้นกพิราบมาเกาะพวกแบบหลังคาอะไรแบบนี้
เขามีวิธีการจะพาไปดูกันหน่อยวันนี้เนี่ยมีแง่มุมวิทยาศาสตร์มาบอกกันด้วย
แต่เดี๋ยวให้ดูก่อนค่ะว่าที่หลังคากุฏิวัดแห่งหนึ่งที่โคราชเนี่ย
เขาใช้วิธีการยังไงนะคะ นี่เลยคุณผู้ชม
คือที่นี่ค่ะฝูงนกพิราบมันเยอะเหลือเกินนะ
บริเวณกุฏิสงฆ์ภายในวัดบ้านเพิกที่ตำบลหลุมข้าวอำเภอโนนสูงที่โคราชดูสิคะ
ห้ามนกพิลาบจับหลังคากุฏิเด็ดขาด

แล้วมันมีไม่ใช่แค่เขียนเป็นคำอ่านอย่างเดียวนะ
เครื่องหมงเครื่องหมายห้ามนกพิราบ

ญาติโยมที่เขามาที่ วัดเนี่ยเขาก็แปลกใจนะครับ
ว่าแบบโอ๊ยใช้วิธีการนี้
เป็นการติดป้ายบอกนกพิราบแล้วมันจะอ่านออกไหมเนี่ย

ทีนี้ก็เลยไปสอบถามจากท่านเจ้าอาวาสค่ะ

ก็บอกนะคะบอกว่าป้ายนี้ เป็นความคิดของอัตมาเองนั่นแหละ
เพราะว่าต้องการที่จะไล่นกพิราบไม่ให้มาเกาะ
แล้วก็มันทำความสกปรกพวกขี่นกอะไรพวกนี้ค่ะ

ก็เลยเขียนป้ายให้นกพิราบอ่าน

ทีนี้นะคะเจ้าอาวาสบอกว่าติดป้ายมาประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง

นกพิราบไม่กล้าบินมาเกาะหลังคากุฏิเลย
บินกลับไปเกาะที่หอระคังที่หลังคาอุโบสถแทน
ฟังเสียงเจ้าอาวาสนะคะ พอเอามาใส่ติดมันมันไม่มาเลย มันก็ไปบ่อนอื่นไปหอลั่งข้างบางไป ไอ้สลาของบางนะเอ๊ะว่ามัน มันไอ้นะ มันก็เชิงไหลผลหน่อยหนึ่ง ปกติมันจะลุ่มเลย เป็นสี่สิบห้าสิบตัวนะเขาไปอยู่ในซอก มันแปลก เลยใช่ไหมครับ
ในมุมของท่านเจ้าอาวาสแม้ว่าเอ๊ะทำไมนะนกพิราบ

แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเวลาป้ายมันสีแดงใช่ไหม
เวลามันโดนลมโบกสะบัดไปมา

หรือว่านกมันอาจจะไม่ชอบสีแดงก็เป็นได้

ทีนี้คนนี้ค่ะก็คือคุณลุงอุ๋ยบุญมีเป็นชาวบ้าน
เล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากนี้นะจะมีการหารือกับเจ้าอาวาส
เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาป้ายไปติดที่บริเวณอื่น

คือเห็นว่าติดบริเวณหลังคากุฏิแล้วมันได้ผลไงคะ
สาราวัดหลังคาอุโบสถ

ตัวหนังสือแบบนี้เหมือนกันเอาไปติดไว้
แล้วไม่ให้นกพิราบเข้ามาเกาะ
แล้วก็มาขี้ทำให้สกปรกอีกนะคะ
ทีนี้ดูเรื่องของหลักของวิทยาศาสตร์กันหน่อยละกัน

นี่มีการทำกราฟิกจำลองให้ดูด้วยนะคะ
คือไปสอบถามนายสัตวแพทย์เกษตรสุเตชะ
เป็นนายสัตวแพทย์ประจำโรงพยาบาลสัตว์

ก็ไปถามนั่นแหละว่าเอ๊ะ

นกพิราบมันไม่บินมาเกาะมันเป็นเพราะอะไร
ซึ่งทางด้านนายสัตวแพทย์เนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าเป็นเพราะว่ามันมีป้ายมาติดไง
คือมันเหมือนกับมันเป็นสิ่งแปลกปลอม
คือเดิมทีมันไม่มีป้ายมันเป็นหลังคาธรรมดา

แต่พอมีสิ่งแปลกปลอมมันก็ไม่คุ้นชินแล้วก็กลัว
นกมันก็กลัวเหมือนกันนะพี่ทิเป้ว่าตรงนั้นจะไม่ปลอดภัยหรือเปล่าครับผม
อันตรายหรือเปล่ามันก็เลยไม่กล้าบินมาเกาะ
แต่อันนี้คุณหมอบอกนะคะ
ถ้าเกิดว่ามันคุ้นชินมาเมื่อไหร่
แล้วก็รู้สึกว่าก็ป้ายนี้ไม่ได้เป็นอันตรายนี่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
หนังสือไม่ออกแน่เพราะฉะนั้นเรื่องของสี
เรื่องของตัวหนังสือที่อยู่ในป้ายเนี่ยมันไม่ได้ส่งผล
แต่ถ้าเกิดต้องการจะไล่นกพิราบจริง
เขาบอกให้หาพวกอะไรที่มันดูสะท้อนแสงได้
ลูกแก้วอย่างนี้คุณผู้ชมกระจกอย่างนี้
เอามาติดไว้ แล้วบางทีพอมันสะท้อนแสงอาทิตย์เนี่ยครับ
นกพิราบก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรมันก็ไม่กล้าไม่ กล้าที่จะบินมา เกาะตรงนี้ค่ะ เอออื ครับ

ผมก็นึกว่าแดงอย่างเดียวไม่ใช่นะครับเอาแว๊บ